คุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้เดี๋ยวไปดูหน่อยซิ
คือมันเป็นเหตุการณ์ที่เขาบอกว่ากระบะตู้ทึบเนี่ยนะ

แล้วตอนที่กู้ภัยไปถึงเดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมดู
เพราะว่ากลายเป็นว่ามีคนโวยวาย
พวกมึงมากันทำไมไม่ได้มีคนเจ็บซะหน่อย

บอกให้มึงฟังไงมันต่อยกูเออกู โอ้โหคุณผู้ชม
คือเสียงมันก็ดูอื้ออึงไปหมดนะ
เถียงกันดูกำลังทะเลาะกันอยู่อะค่ะ

จะไปช่วยเหลือเพราะว่ากระบะกระบะตู้ทึบ

ตัวคนขับเองเขาไม่ได้รับบาดเจ็บอะไร
อันนี้เกิดขึ้นที่ซอยโรงโป๊เขาไม้แก้วนะคะ

กู้ภัยเนี่ยนะจอดรถเปิดสัญญาณไฟอยู่

แต่ผู้ชายเสื้อขาวเมื่อกี้ที่คุณผู้ชมเห็น

เขาไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเหตุการณ์นี้นะ

เดินมาแล้วก็ด่ากู้ภัยเลย

ไม่มีคนเจ็บพวกมึงจะอยู่กันทำไม

ค่ะว่าเนี่ยที่พวกผมมาเนี่ยมีทรัพย์สินชาวบ้านเสียหายเดี๋ยวต้องรอตำรวจนะ
ผู้ชายเสื้อขาวคนนี้เขายิ่งไม่พอใจตะโกนด่าแบบหยาบคล้าย

สุดท้ายพุ่งเข้าใส่กู้ภัยกระชากคอกู้ภัยก่อนเลยนะฮะ
ใช่แล้วคิดดูสิคือตอนที่ปรีเข้าไปชก
พี่กู้ภัยพี่ทวนทองเขาหน้าหงายเลยนะ
จากคลิปมือถือที่ถ่ายได้แล้วคุณ
ยังมีภาพที่มาจากกล้องหน้ารถกู้ภัย
นี่อันนี้ภาพจากกล้องหน้ารถจะชัดกว่าอีกนะ
เห็นเลยผู้ชายเสื้อขาวที่เราทำลูกศรแดงอยู่
เห็นไหมชี้มือแล้วเหมือนกับเขาเดินมาหาเรื่องอะค่ะ
แล้วก็ลงมือทำร้ายกู้ภัย
ดูกันหน่อยไหมคะ ไม่ใช่ผู้ใหญ่ยุ่งได้ไอ้ผมน่ะเข้าใจอยู่แล้ว ผมอยากคุยดี คือฝั่งนี้น้องก็เป็นเจ้าหน้าที่ ไอ้คนอื่นไม่เกี่ยวนี่ คุยกับมึงสองคน ไม่เช่าพี่เนี่ยตอนนี้พี่ก็ทำร้ายเจ้า
ที่ที่เขามาช่วย ใช่ เหรอ แล้วเขามาไปตรงไหนอะไอ้เจ๊ก็ไม่รู้อีก เขาก็ต้องรอตำรวจมาเพราะตำรวจสั่งให้เขารออยู่ที่นี่ ไม่ใช่ผมไม่ยอมขอโทษมันนะผมขอโทษไม่ได้หรอก แจ้งร้อยเวรมายกรถ ยกเลย ผมขอโทษไม่ได้หรอก เออ

แล้วก็คนก่อเหตุก็เริ่มสงบลงแล้วนะคุณ
คือท่าทีเขาเริ่มอ่อนลงกว่าตอนแรกนะ

ใช่แล้วพี่กู้ภัยที่โดนซัดจนหน้าหงายเนี่ยพี่ทวนทองเนี่ยนะคะ
ก็ไปแจ้งความที่สพบังละมุงค่ะ
บอกว่าคนที่ก่อเหตุเนี่ยนะชุดขาวเสื้อขาวเนี่ย
นายสายชนประกอบธรรมเป็นญาติ
แล้วจริงเขาบอกว่านามสกุลน่ะนะ
นามสกุลเดียวกันกับผู้นำท้องถิ่นของเทศบาลตำบลตำบลบางตะเคียนเตี้ยด้วย
แล้วถามว่าพี่กู้ภัยที่พี่ไปแจ้งความเนี่ย

โหน้องดูตรงโหนกแก้ม
พี่แบบโดนแบบอัดไปเต็มเหมือนกันนะคะ

เออแล้วเขาบอกว่าจริงแล้วเนี่ย
กู้ภัยในพื้นที่นะจะโดนนายสายชนเสื้อขาวคนนี้
ด่าแบบเสียหายหลายรอบแล้วอะ
เวลาที่กู้ภัยเขาต้องไปช่วยเหตุด่วนเหตุร้ายอะไร
หมู่บ้านตะเคียนเตี้ยตรงนี้เหมือนกับไปช้าก็ด่า
เออมาเยอะก็ด่าทำอะไรไม่ถูกใจก็ด่า

มีไอ้รอบนี้แหละที่แบบปรีมาถึงแล้วก็ซัดเลยอะค่ะ ครับ